คุณศรีสุวรรณไปยื่นเรื่องไว้กับทางกรมราชธรรม

จริงผมผมยื่นมาหลายหน่วยงานแล้วนะครับ
ของนักโทษ ยื่นตั้งแต่ ผู้ตรวจนะฮะยื่นตั้งแต่ปปช.
ล่าสุดก็ไปยื่นที่แต่ว่าไม่ได้ไปยื่นด้วยตัวเองนะ
ส่งเป็นหนังสือจดหมายลงทะเบียนไป
ถึงกรมราชธรรมและถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมด้วย
เนื่องจากว่าหลัง หลังจากที่มี ทำไมฮะมีอะไรกับคุณทักษิณ
พระ พระราชทานอภัยลดโทษจากแปดปีเหลือ หนึ่งปี พระราชทาน อภัยโทษ ลงมา เนี่ย
ก็มีเสียงหนาหูกันเหลือเกินนะครับว่า อาจจะต้องนำไปสู่การพักโทษด้วยนะครับ
แต่ว่าเรื่องพักโทษยังไม่เกิดขึ้นนะ
เป็นการคาดการณ์ที่ที่สังคมการคาดการณ์กันทั้งสิ้น
แล้วหลายคนก็ออกมาพูดว่าโอกาสที่จะพักโทษหรือนักโทษ
จะไม่ต้องเข้าเรือนจำอีกแล้ว
อาจจะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนกระทั่งพักโทษไปเลย
นี่เป็นต้นผมก็เห็นว่าเอ๊ะ จริง คุณทักษิณเนี่ย
ท่านอุตส่าห์เดินทางกลับมาประเทศเพื่อรับโทษเนี่ย
ก็ควรจะเข้าเรือนจำไปรับโทษจะมากจะน้อยก็ได้รับโทษ
แต่ว่าไม่ใช่พอมาเข้าเรือนจำแค่สิบสองชั่วโมง
อีกไม่กี่วินาทีเนี่ยก็ออกจากเรือนจำไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลตำรวจเลยเนี่ย
มันก็ถูกคลางแคลงใจว่าเอ๊ะทำไมนักโทษคนอื่น
เขาจะได้สิทธิ์ได้อภิษฎอย่างนี้บ้าง
เพราะผมเชื่อว่าคนที่ต้องโทษอยู่ในเรือนจำทั้งประเทศ

ก็หลายคนก็เจ็บป่วยหลายคนก็อาจจะมีอายุไม่ต่างกันหรอกนะฮะ
แต่ว่าทำไมคุณทักษิณเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่น
แล้วยิ่ง พอเข้าเรือนจำปุ๊บอยู่มาไม่นานก็เสนอ
แล้วพอได้รับพระราชทานอภัยโทษยังมีการที่จะพักโทษอีก
มันก็ดูกะไรอยู่ผมก็เลยไปหยิบ
ระเบียบของกรมราชทัณฑ์หยิบกฎหมายพรบราชทัณฑ์ปีหกสิบนะครับ
กฎกระทรวงราชธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งหมดมานะครับครับ
ก็ก็เห็นว่าถ้าใช้อำนาจอย่างนั้นเนี่ย
เพราะว่าจริงแล้วมันเป็นการใช้ดุลพินิษฐ์นะครับ
ถ้าใช้ดุลพินิษฐ์อย่างนั้นเกินไปเนี่ย
มันก็จะเป็นการเอื้อประโยชน์เกินไปหรือไม่
ก็เลยต้องทำหนังสือถึงท่านรัฐมนตรีทำหนังสือถึง ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์
คือถ้าคุณทักษิณจะได้รับการพักโทษเนี่ย อันนี้คือติดใจไหม ครับ
ผมติดใจที่ฮะเพราะท่านเองก็ได้รับการอภัยโทษลงมาจากแปดเหลือหนึ่งเนี่ย
ผมว่าก็สุดๆแล้วนะครับ

คิดว่าเป็นสิทธิ์ของเขาของนักโทษโดยทั่วไปที่เขาจะได้รับ
ถ้านักโทษทั่วไปที่เข้าไปจองจำหรือติดคุกอยู่ในทันสถานเหมือนกรณีคุณพร้อมพงษ์เนี่ย
ติดไปแปดเก้าเดือนเนี่ยอย่างนี้ผมไม่ติดใจเลย
แต่เนี่ยคุณทักษิณยังไม่ได้ติดเลย
หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจ

แล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วได้รับการพักโทษ อันนี้ไม่ติดใจ ครับ ครับ

แต่ถ้าอยู่โรงงานตำรวจแล้วพักโทษเลย

หลักเกณฑ์อะไรยังไงที่บอกไปเปิดข้อกฎหมายอะไรยังไงมา
มัน ทำไมเขาอยู่โรงพยาบาลแล้วเขาได้รับการพักโทษมันมันไม่ได้หรือว่ายังไง คือจริง
อย่างนี้ฮะจริงเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
เป็นการเฉพาะบุคคลเป็นกรณีพิเศษ

ซึ่งทุกคนก็ยื่นได้นักโทษทุกคนก็ยื่นได้ขอส่วนตัวยื่น
ผ่านมาเนี่ยนักโทษหลายคนเนี่ยโอกาสที่จะยื่นอย่างนั้นเนี่ยมันน้อยมาก
เพราะว่าวิธีการกระบวนการในการยื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้องเตรียมสรรพเอกสารเยอะแยะมากมายนะครับ
แต่กรณีของคุณทักษิณเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บ
ผมเชื่อว่ายื่นตั้งแต่วันที่ท่านเดินทางเข้ามาลงลงจากเครื่องบินแล้วล่ะ
แต่เพียงแต่ไม่บอกใครนะฮะกระทั่งคุณวิษณุออกมาพูดว่าได้รับเอกสารแล้วนะฮะ
จริงคุณวิศนุอาจจะพูดจะอาจจะให้ข้อมูลไม่ตรงกับข้อเท็จจริงด้วยซ้ำไปนะฮะ
เพราะว่าพูดปุ๊บเนี่ยผมก็นึกว่า คุณวิศนุได้รับหนังสือวันนั้น
แล้วก็เพราะว่าพอรับหนังสือมันจะต้องมีขั้นตอนในการทูลเก้า
เสนอให้มีการตรวจเอกสารจากสำนักพระราชวังอะไรต่าง
แต่ปรากฏว่าบ่ายวันนั้นพระราชกฤษฎีกา ออกประกาศ เรียบร้อยแล้ว
ผมเนี่ยขนาดไปยื่นทักท้วง คุณวิษณุในฐานะที่รักษาการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมว่า
ขอให้ท่านพิจารณาในการเพราะว่าในกฎหมายก็บอกว่า
ต้องถวายคำแนะนำด้วยนะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อ่าไม่ อ่าไม่ตรงนั้นอะถือว่าคุณศรีสุวรรณตรงนั้นไม่ติดใจ ต้น

ถูกต้องครับ ตอนนี้เป็นเป็นเรื่องในอนาคตซึ่งอาจจะไม่เกิดจริงก็ได้นะแต่ว่าเราก็พูด เขาเรียกกันท่าไว้ก่อน ขอบคุณสำหรับ
การติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง